คุณผู้ชมฮะได้เวลาตรวจสอบกันที่จังหวัดเพชรชบุรีกันแล้วนะครับ
เพราะว่ามีการเตือน เจ็ด สิงหาคมคือวันนี้อาจจะท่วมเมืองเพชร
เพราะว่าตอนนี้น้ำล้นสปิลเวย์ของเขื่อนแก่งกระจานแล้วนะครับ
ล้นออกมาแล้วจะไปไหน
ล้นออกมาแล้วมวลน้ำจะไหลสู่เขื่อนเพชรชบุรี
สู่เขื่อนเพชรนี่แหละครับระยะทางอีกหกสิบกิโลเมตร
แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงในการเดินทางเข้าสู่เขื่อนเพชร
และจากนั้นจากเขื่อนเพชรก็จะไหลลงสู่แม่น้ำเพชร
และจากแม่น้ำเพชรก็จะเข้าสู่ตัวเมืองเพชรชบุรี
คือพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบหลังจากเขื่อนเพชรเนี่ยนะคะ
ก็คือที่อำเภอท่ายางที่บ้านลาดรวมถึงที่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบ้านแหลมด้วย
ใช่เขาเขาบอกมีประมาณห้าอำเภอนะครับ
ที่จะได้รับผลกระทบมีอำเภอแก่งกระจานด้วยนะครับ
น่าจะในช่วงเย็นวันนี้น้ำจะไหลเข้าสู่ตัวเมืองเพชรนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวไปตรวจสอบกันว่าที่เมืองเพชรมีการป้องกันอย่างไร
ขณะที่นายกรัฐมนตรีมีการปรับแผนในการเดินทาง
ปรากฏว่าพรุ่งนี้นายกจะเดินทางไปที่เพชรบุรีนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ได้มีการเปลี่ยนแปลงแผนการลงพื้นที่
โดยจะไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเพชรบุรีวันที่ แปด สิงหาคม
ลงพื้นที่เมืองเพชรไปดูสถานการณ์น้ำก่อนแล้วนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่าตอนนี้ยังถือว่ารับมือได้
แต่ไม่อยากบอกว่าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยห้า
เพราะเป็นเรื่องของธรรมชาติ
แล้วก็มีการตรวจสอบเขื่อนว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับ
ซึ่งจริงแล้วกำหนดการเดิมของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ตอนแรกไม่ได้ว่าจะมาที่เพชรบุรีนะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกจะไปดูสภาพน้ำในเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ที่ลบบุรี
แล้วก็จะไปลงพื้นที่นครพนมมุกดาหารบึงกาฬอันนี้คือแผนเดิม

ค่ะ แต่ทีนี้ก็เปลี่ยนมาดูสถานการณ์ที่เพชรบุรี
ดังนั้นพรุ่งนี้นายกลงพื้นที่ครับ
ทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็เปิดเผยนะครับว่าในภาพรวมการประบายน้ำทุกพื้นที่
อยู่ในระดับที่ผู้ที่ดูแลรับผิดชอบพอใจ
โดยกระทรวงมหาดไทยได้เตรียมการทุกขั้นตอน
ตั้งแต่การเฝ้าระวังการเตือนภัยแล้วก็ป้องกัน
โดยรวมคิดว่าไม่น่าจะรุนแรงนัก
แต่ก็ได้ย้ำไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดว่าอย่าประมาท
ต้องแจ้งเตือนแล้วก็เตรียมแผนอบพยพให้ชัดเจนด้วยนะครับ
ส่วนคำเปิดเผยของนายสมเกียจประจำวงเลขาธิการ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสธนช.
น่าสนใจนะคุณ เปิดเผยหลังจากรับฟังสรุปสถานการณ์น้ำทั่วประเทศ
ศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤต
เขื่อนแก่งกระจานตอนนี้น้ำล้นสปิลเวย์แล้วนะครับ
มวลน้ำไหลสู่เขื่อนเพชรชบุรีระยะทาง หกสิบ กิโลเมตรในเวลา สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง
หลังจากนั้นน้ำจะเคลื่อนตัวไปสู่ตัวเมืองเพชรบุรี
ในช่วงเย็นของวันที่เจ็ดสิงหาคมคือวันนี้
แก่งกระจานอำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดอำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลม
ปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาเติมในเขื่อนตลอดเวลานะครับ
สาเหตุเกิดจากฝนตกในประเทศพม่า
ซึ่งหากเทียบกับปีก่อนคือปีหกสิบ เมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะฮะค่ะ
มีน้ำท่วมในตัวเมืองเพชรบุรีเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
แต่เขาบอกว่าปีนี้ปีหกหนึ่งมีปริมาณฝนตกหนักสองรอบ
คาดการณ์ว่าจะทำให้น้ำท่วมสูงในเพชรบุรี

หรือว่าน้ำอาจจะสูง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
ดังนั้นให้ประชาชนเตรียมรับมือขนย้ายเข้าของ
ขึ้นที่สูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
มีคำถามว่าน้ำจะท่วมนานหรือเปล่า
เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ

ขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าจะมีฝนตกเพิ่มในพื้นที่หลังจากนี้หรือไม่
และจากข้อมูลของกรมอุตุแจ้งว่า
ตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่เก้าสิงหาคม
จะมีฝนเพิ่มและหนักบางพื้นที่เกือบทุกภาคของประเทศไทยด้วยนะครับ

มนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ

บอกว่าวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้

จะเป็นอุปสรรคต่อการประบายน้ำในช่วงกลางคืนด้วย
ดังนั้นขอให้หน่วยงานที่ต้องบริหารจัดการน้ำ

แล้วก็จังหวัดเพชรบุรียังต้องเฝ้าระวังฝนรอบสองของฤดูฝนต่อไป
คือนอกจากตกในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมแล้ว
ก็ต้องระวังฝนรอบสองช่วงเดือนกันยายน
ถึงเดือนตุลาคมด้วย
ก็ต้องระบายปริมาณน้ำออกให้หมดให้ทัน
ก็เป็น คำเตือนของนักวิชาการนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้คุณสืบสกุลนายกเขา ก็ย้ำเตือนกับสื่อมาด้วยนะบอกว่าไม่อยากให้สื่อรายงานให้ ชาวบ้านประชาชนตื่นตระหนกไปแต่สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมเนี่ยอยากให้บอกหน่อยว่า มาตรการรัฐหน่วยงาน อืม ครับ ตื่น ตระหนกอืมครับ ครับ
เขามีการเตรียมการอะไรให้พร้อมไว้แล้วบ้าง
ส่วนชาวบ้านเองก็จะได้พร้อมที่จะรับมือ
ขนย้ายข้าวของขนย้ายสัตว์เลี้ยงอบพยพไปอยู่ที่อื่น